ข้อพิพาทภูทับเบิกนะคะมีจุดเริ่มต้นมาจากการส่งเสริมการท่องเที่ยว
จนกลายเป็นธุรกิจอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะคะ
ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้น
มาจากการที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะคะไม่ได้ไม่ได้เข้าไปควบคุมดูแลอย่างจริงจังตั้งแต่แรกค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระค่ะ
ภูทับเบิกยอดเขาสูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์
สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ขึ้นชื่ออันดับต้นๆของประเทศ
การได้ชมวิวรอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศา
ท่ามกลางทะเลหมอกตัดกับยอดเทือกเขาเพชรบูรณ์
กลายเป็นมนต์เสน่ห์ที่นักท่องเที่ยวต่างหลงไหลอยากเดินทางมาชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า
และสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี
สภาพภูมิประเทศที่สวยงามรายล้อมด้วยธรรมชาติแบบทะเลภูเขาแล้ว
ที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง
ทั้งวัดป่าภูทับเบิกซึ่งมียอดเจดีสูงเสียดฟ้าท่ามกลางทะเลหมอก
จนขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่อยู่สูงที่สุดในประเทศ
รวมถึงรีสอร์ทที่สวยงามหลากหลายสไตล์
และที่เป็นเอกลักษณ์อีกจุดคือแปลงปลูกกะหล่ำปลียักษ์ที่ทอดยาวบนพื้นเขา
ไร่กะหล่ำปีกว่าพันไร่บนยอดเขาสูงลูกนี้
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาพัฒนาให้ภูทับเบิกนั้น
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ขึ้นชื่อประจำจังหวัดเพชรบูรณ์
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ
เพื่อหวังกระตุ้นรายได้ให้กับชาวไทยภูเขาเผ่ามงนั้น
ได้มีรายได้นอกเหนือจากอาชีพเกษตรกรรม
ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีค่ะ
นายดิเรกถึงฝั่งอดีตผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ผู้ผลักดันให้ภูทับเบิกเป็นแหล่งท่องเที่ยวกล่าวว่า
ภูทับเบิกเป็นพื้นที่ตามมติคอรมอ
กันออกจากป่าสงวนเพื่อให้ชาวบ้านสามารถอยู่อาศัยและทำมาหากินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งชาวมงที่นี่มีอาชีพปลูกกะหล่ำปีเป็นหลัก
โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนกะหล่ำปีจะผุดขึ้นเต็มภูเขา
จึงต้องการส่งเสริมรายได้ด้วยการพัฒนาให้ภูทับเบิกเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ยกระดับเศรษฐกิจของจังหวัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
กำหนดให้มีเพียงจุดกลางเต็นท์และห้องน้ำให้บริการนักท่องเที่ยว
โดยห้ามมีการก่อสร้างอาคารหรือรีสอร์ทถาวร
เพื่อต้องการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติมากกว่าเชิงพาณิชย์
แล้วก็บอกกับเขาไว้ว่าอย่ามาสร้างอาคารบ้านพักอะไรข้างบน
ซึ่งมันจะทำให้จุดต่างเหล่านี้เสียหาย
ซึ่งเขาก็ฟังนะครับเขาก็ฟัง
ตลอด สาม สี่ ปีที่ผมทำภูทับเบิกเสร็จ
และยังเป็นผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่นั้นเนี่ย
ผมก็ไม่ให้มีรีสอร์ทเกิดขึ้นเลย
กระแสความนิยมอย่างรวดเร็วส่งผลให้มีรีสอร์ท
ทั้งของชาวไทยเชื้อสายมงค์และในทุน
ขึ้นมามากกว่า หนึ่งร้อย แห่งภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี
ปัญหามันมีอยู่ว่า เวลาที่เขาก่อสร้างตอนนั้นเนี่ย
ทำไม หน่วยงานเหล่านี้จึงไม่ไปห้ามปราม
จึงไม่ไปเบรกเขาซะก่อนนะครับ
ถ้าเวลานั้นเนี่ย ไปห้ามเขาไปเบรกเขาไม่ให้สร้าง
อธิบายให้เขาฟังว่าความเดิมเรามาไม่มี

เพราะพวกมงค์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ฟังนะฮะไม่ใช่เขาไม่ฟัง
มาตรการการจัดระเบียบรีสอร์ทภูทับเบิก
ภายใต้คำสั่งคอสชกลายเป็นความขัดแย้ง
ระหว่างผู้ประกอบการรีสอร์ทและเจ้าหน้าที่รัฐ
ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
ผมว่าเราน่าจะคุยกับ คนพื้นที่มากกว่านะฮะ
แล้วก็ให้คนพื้นที่เนี่ยดูแล ภูทับเบิกทั้งหมด
ผมอยากให้นักวิชาการเกษตรเนี่ยขึ้นมาแนะนำผลไม้ให้
ผักเมืองหนาวดีๆให้กับ คนที่อยู่บนนี้จะดีกว่า
เม็ดเงินจำนวนมหาศาลจากการท่องเที่ยวของภูทับเบิกที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
จากก่อนหน้านี้ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
มีรายได้จากการท่องเที่ยวเพียงแค่ สามร้อย ล้านบาทต่อปี
แต่ภายหลังภูทับเบิกได้รับความนิยม
ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมหาศาล
โดยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีรายได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
การจัดระเบียบภูทับเบิกของหน่วยงานภาครัฐ
มีความหวังว่าจะทำให้ภูทับเบิก
กลับมามีความสวยงามตามธรรมชาติ

ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านพื้นถิ่นอย่างแท้จริง
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน